พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครปฐมค่ะมีคนร้ายลอบวางยาเบื่อสุนัขนะคะ
เนื่องจากว่าสุนัขเนี่ยมักจะชอบเห่าชอบไล่กัดคนที่เดินผ่านไปผ่านมา
ฟังดูแล้วข่าวนี้สะเทือนใจนะคะสำหรับใครที่รักสุนัข
ตำรวจภูทรเมืองนครปฐมค่ะได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายลักลอบวางยาเบื่อสุนัขตายจำนวนมากนะคะ
ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่แปดตำบลลำพญาอำเภอเมือง
เข้าไปตรวจสอบก็เจอเนี่ยค่ะสุนัขนอนตายอยู่แบบนี้หกตัว
เป็นสุนัขพันธ์ผสมและพันธุ์ไทยหลังอาน สภาพคือน้ำลายฟูมปากนะคะ
นายทองหล่อนกทองอายุ เก้าสิบสอง ปีเจ้าของบ้านก็กำลังขุดหลุมฝังสุนัขใกล้บ้าน
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเลี้ยงสุนัขไว้สิบหกตัวเลี้ยงเอาไว้เฝ้าบ้าน
จากว่าตัวเองอยู่คนเดียวที่บ้านหลังนี้เช้าวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม
อยู่ดีตื่นมาก็เจอสุนัขตายไปแล้วห้าตัวสภาพน้ำลายฟูมปาก
ก็เลยจ้างคนงานมาขุดหลุมฝัง เมื่อเช้าวานนี้ก็เจออีกว่าสุนัขนอนตายอีกหกตัว
ในลักษณะแบบเดียวกันเลยค่ะก็เลยคาดว่าสุนัขทั้งหมดเนี่ยน่าจะถูกวางยาเบื่อ
สาเหตุก็น่าจะมาจากเวลาที่ให้อาหารหรือมีคนเดินผ่านไปผ่านมา
สุนัขก็มักจะเห่าเสียงดังแล้วก็ชอบวิ่งไล่คนด้วย
อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีคนเอายาเบื่อไปวาง
ตำรวจก็จะมีการสืบสวนติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ